ฉะนั้นเดี๋ยวเราเชิญชวนคุณผู้ชมไปดูโฉมหน้าผู้โชคดี
ร่วมยินดีกับเขากันเลยสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ

นายวิริศสิริสูตรอายุ สามสิบห้า ปีและนางสาวอริยาตะเภาพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแฟนสาว
เป็นเจ้าของกิจการห้องเช่านะคะอยู่ที่ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ

แอดพอแล้ว เขารู้กันทั่วประเทศแล้ว

นะคะเจ็บคอไม่เท่าไหร่ฟังแล้วเจ็บใจนี่สิ
อันนี้หนักมากเนี่ยโชว์ลอตเตอรี่ให้ดูกันไปเลยว่าถูกรางวัลแบบตรงเลย
รางวัลที่หนึ่งจำนวนหกล้านบาทหนึ่งใบนะคะ
วิฤทธิ์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองได้พาภรรยากลับบ้านที่จังหวัดชายภูมิในช่วงปีใหม่
ระหว่างนั้นก็ซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าที่ตลาดภายในหมู่บ้าน
โดยซื้อตามอะไรรู้ไหมคุณอะไร
เลขทะเบียนรถของตัวเอง
คือส่วนใหญ่ทุกคนซื้อตามเลขทะเบียนรถดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งคน

คือเขาบอกว่าทะเบียนรถคันนี้เขาซื้อติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว

คือเจ็บมาเยอะว่างั้นเถอะ เจ็บมาเยอะแต่ก็คุ้มไหมล่ะได้ไปถึงหกล้านแน่เนี่ยแหละค่ะ
สุดท้ายก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็จะนำเงินที่ได้จากการถูกรางวัลครั้งนี้
ไปชำระหนี้สินที่ยืมมาลงทุนในการทำธุรกิจนั่นเองนะคะส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปทำบุญด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากหน่อยแล้วกันใช้เงินอย่างมีสตินะครับ
แล้วก็แสดงความยินดีด้วยที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่พอ
ไม่พอยังมีอีกน้องใบตองไปดูคนนี้นะครับอยู่ที่โคราช

เดี๋ยวคุณไปดูซิว่าคุณเป็นญาติกับพี่เขาไหม

คนนี้เป็นทำอาชีพเย็บผ้านะครับแล้วก็ดวงเฮงจริง
จากตอนแรกที่เหลือเงินติดตัวอยู่แค่สองร้อย
ผมบอกเลยว่าโอ้โหชีวิตพลิกผันเลยครับ
ตอนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับรับไปเต็มหกล้านบาท
คนนี้ครับชื่อว่านางกัลยานีอ่อนเฉลียงนะครับ อายุสี่สิบปี ค่ะ
อยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมาก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ดูนะครับ
ตัวเลขที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มีมาทั้งหมดหนึ่งใบเป็นจำนวนเงินหกล้านบาท
ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นางกรยานีก็บอกว่าซื้อสลากมาจากคนพิการที่เขามาเร่ขายนะครับ
แล้วก็เหลืออยู่ในแผงเนี่ยแค่สามใบอ๋อเหรอ
และที่สำคัญเธอบอกว่าที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าเธอฝัน

เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือเธอน่ะฝันปั๊บ
ทีนี้เนี่ยใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลข
พอฝันปุ๊บคุณจะทำยังไงล่ะคุณก็ต้องมีหนังสือ
ที่มันบอกว่าฝันแบบนี้แล้วมันจะ
ก็คือเป็นหนังสือทำนายฝัน นี่แหละคือตำราคู่มือของพี่เขา
เลขดีมีโชค เขามีขายที่ไหนอะคุณ เขามีแบบนี้
ผมไม่แน่ใจนะคือตามร้านหนังสือทั่วไปนะ
แต่ก่อนมีเยอะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจยังมีอยู่ไหม
แล้วหนังสือพวกนี้ผมเรียนรู้มาจากคนใกล้ตัว
คุณแม่ของผมเอง มีสะสมเยอะมาก